น้องคนนี้เนี่ยโดนยิงกระสุนฝังที่ขาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนัดนะคะ
แม่เนี่ยวันนี้ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ

ในขาข้างนึงเนี่ยโดนกระสุนไปหนึ่งร้อยสิบ

นะคะแต่ว่าก็เจ็บปวดทรมานเลยค่ะ

น้องคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะคะเป็นผู้ชาย
ก็ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรี
ก็รับแจ้งนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟปราจีนบุรี
ตอนตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจอใครแล้ว
นะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
สภาพต้นขาขวามีกระสุนฝังอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนัด
คุณหมอบอกผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นแผลจะใหญ่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อก็ต้องรักษาตามอาการกันไปก่อน
วันแล้วเดี๋ยวค่อยประเมินกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าทำไมต้องโดนขนาดนี้นะคะ
แม่บอกว่าปกติลูกชายก็ไม่ใช่คนชอบเที่ยว
วันเกิดเหตุมาขออนุญาตไปเที่ยวงานเกษตรในตัวเมืองกับเพื่อนที่ปราจินบุรี
พอเลิกงานก็พากันขี่รถกลับบ้าน
แต่จังหวะนั้นขี่สวนกับผู้ก่อเหตุแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
น้องบอกว่าน้องไปงานเกษตร ครับ
แล้วทีนี้ว่ากำลังจะกลับกัน
ก็ขี่รถกันมาเป็นเป็นแถวแถวแหละแต่ว่าไปกันเป็นสิบ
พอเวลาโดนปุ๊บแตกเลยกระจายเลยไปคนละทิศละทางเลย
คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ก่อเหตุมามอบตัวรับผิดชอบนะคะ
แล้วก็ให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ